ท่านผู้ชมครับมันมีประเด็นเกิดขึ้นของชาวบ้านที่เขาทำประมงพื้นบ้าน
นะครับก็คือจับลูกหอยแครงที่สุราชธานีนะครับ
แล้วก็มีคนมารับซื้อต่อความจริงเขาซื้อต่อไปเขาก็ต้องเอาไปเลี้ยงสักพักกว่าจะโตกว่าจะกินทำอาหารอะไรได้นะ
แต่ปัญหาก็คือว่ามีตำรวจมาจับท่านคงตามกันมาสองสามวันแล้ววันนี้มีภาพมุมใหม่ออกมา
ภาพด้านในรถตำรวจที่ไปจับกลุ่มคนที่มาซื้อลูกหอยแครงจากชาวบ้าน
ค่ะ อ่า แล้วบอกว่าผิดกฎหมาย ไม่อยากถูกดำเนินคดีต้องเอามาห้าล้านเนี่ย อ่า ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราไล่ให้นะครับแต่ดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ
กลัวโควิด เอ้ากลัวแล้วมาทำไมอะ กลัวแล้วมาทำไมอะ กลัวแล้วกลัวแล้วมาทำไมอะคะ โอ้ นี่เราถ่ายถ่ายให้อ่าให้เห็นในรถเลยนะคะ มันไม่เปิดกระจก
เราก็เอาโทรศัพท์มาแนบกระจกแต่มึงอย่าเปิด
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี้เองนะคะ

ที่หลายคนได้เห็นไปก่อนหน้านี้แล้วคือเป็นภาพที่ชาวบ้านเป็นพันคนอะล้อมรถฟอร์จูเนอร์สีขาวที่มีตำรวจอยู่ข้างในสามนาย
อันนี้เป็นมุมที่ชาวบ้านใช้มือถือถ่ายผ่านแบบแนบกับกระจกรถเข้าไปดูข้างในให้เห็นตำรวจสามนายค่ะ
เราไล่ให้ดูเหตุการณ์ตั้งแต่ที่มีตำรวจยืนอยู่บนศาลากับชาวบ้านเห็นปืนพกติดตัวนะคะแล้วก็เห็นเนี่ยคุณผู้ชม เห็นไหม ที่เราวงไว้นี่คือมีปืนนะส่วนผู้ชายเสื้อสีส้มเนี่ยคนเนี้ยคือนายอรุชาบินมูซาหรือว่าบังหมัดวัยสี่สิบหกปีคน ที่เขามาบอกว่าเขาโดนตำรวจสครับามนายเนี่ยเอาปืนมาขู่แล้วก็เรียกเงินห้าล้านแลกกับการไม่เอาผิดรับซื้อลูกหอยแครง
ขนาดเล็กขนาดไม่เกินหกมิลลิเมตร สุดท้ายแล้วเหตุการณ์มันก็เริ่มบานปลายเป็นชาวบ้านมาล้อมรถทุบกระจกเขย่ารถสุดท้ายแล้วกว่าจะคลี่คลายได้เนี่ยสี่ชั่วโมง เราไล่เรียงเหตุการณ์ตามคำบอกเล่าของนายอรุชาหรือว่าบังหมัดนะคะเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยนะเริ่มต้นสิบเก้าพฤษภาคมค่ะตำรวจสามอืมครับ นายเข้าไปจับกุมเขาที่บ้านโดยบอกว่าจะเอาผิดเขาเรื่องรับซื้อขายหอยแครงที่มีขนาด
มิลลิเมตร บังหมัดก็โทรหานายพงศักดิ์จ่าแก้วอดีตกำนันตำบลทุ่งกง กำนันพงศักดิ์ก็เลยบอกว่าอะมาเจรจากันที่บ้านให้หมดแหละ สรุปก็คือผลลัพธ์ออกมาว่าอนุญาตให้รับซื้อลูกหอยแครงได้ ครับ
จากนั้นวันถัดมา ยี่สิบ พฤษภาคมบังหมัดก็ไปรับซื้อลูกหอยแครงตามปกติค่ะ ทีนี้มีตำรวจสามนายไปหาเขา บอกว่าจะยึดลูกหอยแครง ยี่สิบสาม กระสอบที่เขารับซื้อมา
มูลค่าตั้งห้าแสนบาทอะค่ะครึ่งล้านอะแล้วก็เรียกเงินเขาด้วยห้าล้านบาทแลกกับการไม่เอาผิดที่รับซื้อลูกหอยแครงแล้วเอาปืนมาจี้เขาด้วย
เขาบอกว่าโชคดีที่ตรงนั้นมีเด็กนั่งอยู่แล้วเด็กเห็นพอดีก็เลยร้องเรียกให้คนช่วยชาวบ้านก็เลยพากันมาล้อมรถแล้วก็เกิดเป็นเหตุการณ์ที่เราเห็นคลิปแชร์แชร์กัน
ให้ชาวบ้านเนี่ยปล่อยให้ตำรวจสามนายเนี้ยออกจากพื้นที่ไปก่อน
เหตุการณ์คลี่คลายประมาณสักสองทุ่มรุ่งเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ก็คือเมื่อวานนี้นายอนุชาเข้าแจ้งความเอาผิดตำรวจทั้งสามนาย
ข้อหากันโชคทรัพย์และประทุษร้ายต่อชีวิตและทรัพย์สิน
ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ อดีตกำนันพงศักดิ์หรือว่ากำนันพงศักดิ์เขาต้องมาเป็นคนกลางให้
ระหว่างชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เพราะว่าเป็นคนที่ชาวบ้านเขา
เคารพนับถือในพื้นที่ค่ะนะฮะที่ว่าอนุญาตให้รับซื้อลูกหอยแครงได้เนี่ย
ไม่ใช่ว่ากำนันเขาอนุญาตเองนะครับอ่าเพราะเรื่องเนี้ยปัญหามันก็คือหนึ่งนะฮะ
การทำประมงพื้นบ้านของชาวบ้านในพื้นที่จับลูกหอยแครงที่มีขนาดเล็ก
เล็กกว่าหกมิลลิเมตรแบบนี้วันนี้อันนี้คือภาพวันนี้เลยนะ
ที่เขาไปจับกันเนี่ยตกลงทำได้หรือไม่อดีตกำนันพงศักดิ์บอกว่า
ทำได้ตำรวจคุณจะไปจับเขาไม่ได้ เพราะก่อนหน้านี้เขาไม่อนุญาต ค่ะ
เนื่องจากเรื่องการทำประมงการรักษาประมงอะไรพวกนี้นะครับ
เรื่องของทรัพยากรต่างในในน่านน้ำเรื่องของสัตว์อะไรพวกนี้ทางทะเลเนี่ย
หอยแคลงเขาก็จะรักษาไว้ให้มันเติบโตใช่ไหม
แต่หลังเนี่ยเขาอนุญาตให้ทำได้ เพียงแต่ว่าคุณต้องใช้วิถีธรรมชาติ ใช่ค่ะ
ใช้แหใช้อุปกรณ์ที่เป็นลักษณะของชาวบ้าน
เครื่องยนต์เรือยนต์ลากอวนอย่างนี้อันนี้ไม่ได้ พอกำนันพงศักดิ์บอกอย่างนี้ ว่าทำได้วันรุ่งขึ้น ทางนายอรุชาเขาก็มารับซื้อจากชาวบ้าน
แต่กลับถูกตำรวจสามนายเนี่ยมาจับมายึด รวมแล้วมูลค่าเกือบห้าแสนตั้งหลายร้อยกิโล
แล้วบอกว่าถ้าไม่จับก็ได้แต่ต้องเอาเงินมาห้าล้านแล้วเอาปืนมาขู่
มันก็เลยเป็นเหตุการณ์เหมือนกับในคลิปเกิดขึ้น ใช่ไหมอ่าซึ่งตรงเนี้ยนะครับ ค่ะ
ตำรวจที่อยู่ในรถทั้งสามนายเนี่ยนะครับตรวจสอบแล้วเป็นตำรวจจริงนะ
ทีแรกชาวบ้านเขาก็อยากรู้ว่าจริงไม่จริงเป็นตำรวจจริงนะครับที่นั่งอยู่ในรถนะครับ
ร้อยตำรวจเอกอดีศักดิ์ชูประเสริฐรองสารวัตรฝ่ายอำนวยการสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดพังงานี่เป็นคนขับรถนะครับ
ค่ะ ดาบตำรวจพิเชษชูรัฐผบหมู่สืบสวนกองกำกับการสืบสวนสองกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค
นั่งเบาะหลัง อีกคนนึงคือดาบตำรวจธัญพงศ์ตั้นวิริยะวงศ์ผบหมู่สืบสวน
กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีคนนี้คือคนถือปืน
หมายเลขทะเบียนกไก่จจานเจ็ดเก้าสองสุราชธานี นอกจากนี้ยังมีป้ายทะเบียนในรถอีกด้วยนะ
อีกแผ่นหนึ่งเหรอคะ อ๋อ มีอีกแผ่นหนึ่ง หมายเลขทะเบียนกไก่พพานเก้าหนึ่งเจ็ดสี่จังหวัดเชียงใหม่
อ้าวทำไมถึงมีทะเบียนรถ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ายังไงนะแต่จากการสอบสวนพบว่ารถคันนี้
ผู้ถือครองกรรมสิทธิ์เป็นผู้หญิงคนหนึ่งในพื้นที่นั่นแหละนะพื้นที่แถวสุราชธานี
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากการลงพื้นที่มานะครับ ทำให้ทราบว่าชาวบ้าน ถูกผู้มีอิทธิพลหลายคนข่มขู่
ไม่ให้หาลูกหอยแครงทั้งทั้งที่ตามกฎหมายตอนนี้เขาให้หาได้แล้ว
แต่ต้องใช้เครื่องมือตามธรรมชาติวิถีแบบชาวบ้านนะครับเพราะมีคนต้องการยึดพื้นที่หาเอง
ราคาเนี่ยมันสูงนะ ผู้มีอิทธิพลที่ว่านี้นะครับ ตามข้อมูลบอกว่าก็เป็นทั้งตำรวจทหารนักการเมืองท้องถิ่น
ผู้นำท้องถิ่น มีหมอด้วย แต่ไม่รู้ใครบ้าง นะฮะ ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านอ้างว่ากลุ่มที่ไปจับ
นายอรุชาเป็นหนึ่งในผู้นำท้องถิ่น เป็นคนสั่งให้ตำรวจทั้งสามนายไปจับคนรับซื้อลูกหอยแครง
เพราะหากชาวบ้านหาต้องเอามาที่เขาหรือไม่ก็ไม่ให้ชาวบ้านหาแล้วเขาไปหาเองให้คนของเขาไปหาเอง ค่ะอืม
ถ้าไม่มีคนซื้อไม่มีคนหากลุ่มผู้มีอิทธิพลพวกนี้ที่มาถือครองพื้นที่
ครอบครองพื้นที่ก็จะได้หาเองไงรายได้อยู่ตรงนี้นะครับนายอนุชาบอกว่าที่ตำรวจ
ต้นสังกัดได้สั่งย้ายทั้งสามนายไปแล้วแล้วตั้งกรรมการสอบเนี่ยตอนนี้ถือว่าชาวบ้านยังไม่พอใจนะฮะ
คนขับรถส่งลูกหอยแครงไปขายก็บอกว่าตัวเอง
เคยถูกจับแบบนี้มาแล้วสองครั้งนะใช้ปืนจี้เหมือนกันนะ
เพื่อรีดไถเงินนี่นะฮะแสดงว่าเขาโดนมากันบ่อยแล้วนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจตรีถากูลเนธพุกณะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
มีการประชุมกับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนแล้วนะคะ
โดยระบุว่าผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้
แล้วก็สั่งให้ตำรวจทั้งสามนายไปประจำที่สปกภาคแปดแล้วค่ะ
มีคำสั่งไม่ให้เข้ามาในพื้นที่อำเภอกาญจนดิตด้วย
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นข้อเรียกร้องที่ชาวบ้านเขากังวล
ส่วนเรื่องของการแจ้งความให้ดำเนินคดีเนี่ยตอนนี้ตำรวจรับคำร้องทุกข์เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไหนๆ
ไหนมีเรื่องนี้แล้วเนี่ยในพื้นที่ผมว่าหรือจะพื้นที่อื่นเนี่ยสะสางกันไปเลยดีกว่า

ชาวบ้านเขาจับได้ไหมถ้าเป็นถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วคนที่มาสั่งว่าห้ามจับห้ามซื้อห้ามขายกันเนี่ยมีสิทธิ์อะไร
แล้วได้ผลประโยชน์แบบไหนอะไรยังไงมีกลุ่มคนกี่กวนกี่กลุ่มอะไรยังไงกันแน่